ว่าเฮ้ยพลาดไม่ได้ แล้วก็คือชอบ
แบบงานศพเขาเพราะว่ามันเจ๋งมาก
นี้ลองติดตามดูแล้วกันว่าเป็นยังไง จริงๆน่าจะเป็นการร้องของเขาแล้วก็เหมือนเหมือนสไตล์เพลงด้วยอะค่ะคือ
คือคนที่จะทำเพลงสไตล์แบบนี้บางทีเขาก็ออกมาเยอะแต่ของเขานี่จะโดดเด่นมากแล้วก็เพลงที่เขาแต่งเนี่ย
ก็คือมาจากชีวิตจริงของเขามาจากเรื่องราวของพี่น้องหรือว่าในมุมเขา

ก็จะเป็น character ที่เออบางคนอาจจะเข้าใจได้แล้วบางคนอาจจะงงๆนิดนึง
แต่สุดท้ายเขาก็แบบทำให้เอ่อ

พี่ถามเรื่องระบบเสียงจะต้องแบบว่าระบบเสียงเราได้มาตรฐานตาม
แน่นอนค่ะเพราะว่าจริงจริงวงนี้เวลาเขาเล่นนี่แบบ
เหมือนดึงดูดคนดูได้เยอะมากๆเลย
อยู่แล้วครั้งนี้ก็แน่นอนเขาเล่นเต็มที่
พรุ่งนี้เขาจะมาใช่ไหมคุณจะไปดู พรุ่งนี้ไปก็จะคงจะไปดูค่ะไปกับเพื่อนค่ะ เรียกว่าเป็นการเป็นการย้อนวัยเลยนะ สมัยพี่เจ ก็ยุคไนตี้ค่ะ

ก็ดีใจที่แบบว่าเขามาแล้วก็ได้กลับไปแบบสนุกในยุคนั้นอีกครั้งหนึ่ง

ถ้าเกิดใครที่ยังแบบไม่มีบัตรก็ซื้อทันซื้อ
น่าจะยังพอมีอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางคนอาจจะยังไม่รู้ข่าว

เราไป ร่วมงานแต่งงานแล้วก็รู้
แต่ว่าก็ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้คุยอะไรกัน

วันนั้นก็นั่งโต๊ะเดียวกันแล้วก็กันนิดนึง ก็ก็นานาแหละก็ต้องขอบคุณนานาที่แบบว่าเขาจริงๆนานาเขาแบบลุ้นมาตลอด กาวใจในวันนั้นเป็นเป็นใคร
แล้วแต่ว่าคือคือนานาเขา

เขาก็ไม่ได้ จะพุชอะไรใครนึกออกป่ะเขาก็เป็นแนวแบบธรรมชาติ
เจอกันก็คงแบบคุยกันเองเพราะว่าพื้นฐานความรักของความเป็นเพื่อนของเรามันมีกันอยู่แล้ว
แต่ว่าอยู่แค่โอกาสที่จะเจอกันหรือว่า จะมี เอ่อเวลาช่วงไหนที่ที่ที่เราได้คุยกันพอดี
คือพี่นานาจับมือมาเจอหน้ากันเลยหรือว่ายังไง ก็จะจะให้ละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ จูงมือมาเจอกัน ไม่ก็นั่งโต๊ะเดียวกัน

คุยค่ะคุยกันเองแล้วก็นานากับเวย์เขาก็แบบแนว
แบบลุ้นอยู่แล้วอะค่ะ เหมือนลุ้น มีกันมองกันหรือยังอะไร

เออ ก็ได้มีการ จริงๆ
เตรียมเตรียมใจมาจากบ้าน ระดับหนึ่งแล้ว ไม่ได้เตรียมอะไรเลย พูดพูดตรงๆเลยว่ามันกับ

คือต่างคนก็ต่างเหมือนอยากมาร่วมงานเฉยๆแต่รู้ว่าต้องเจอกันทั้งคู่ แต่แต่สถานการณ์จะเป็นยังไงมันก็เออแต่แต่วุ้นคิดอยู่แล้วแหละถ้าเจอก็คง

แล้วก็ทุกคนก็อยากให้ทุกคน
แบบยังไงอะคุณว่าตอนนี้คนมันก็มองสองมุมเยอะไป
ในสังคมเรา คนที่ดีกันก็อยากให้แบบสนับ
นุนกันดีกว่าไม่ใช่แบบคนก็จะแบบ หลอกจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือบรรยากาศวันนั้นอะ
ข้ามผ่านเรื่องนั้นไปเลยไม่คุยกันเลย ไม่คุยค่ะไม่คุยเพราะว่ามันมันมันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้ไม่ไม่ไม่มีอะไรมาก ความความรู้สึกนะ
ที่แบบเราได้กลับมา เราน้ำตาคลอไหมเพราะเจนนี่เขาเหมือนร้องไห้กันเลยที เดียว ก็จะ นิดนึงค่ะเราก็เราเรา
ก็รู้สึกจริงๆจริงๆวันนั้นเนี่ยภาพที่คนเห็นมันเหมือนกับแค่

มันแบบสิบวิคือไม่ได้บอก

แบบว่าเหมือนเหมือนต่างคนต่างรีบเดินไปอะไรอย่างเงี้ย

แต่พี่วุ้นเห็นใช่ไหมคะว่าเขาเป็น
เห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ไม่มันมันต่างคนต่างรีบไปอย่างเงี้ยเลยอะไรอย่างเงี้ย เบาเบา เพื่อนๆที่
ว่าไงบ้างคะคนอื่น ทุกคนก็ happy ค่ะทุกคนแบบ
เออ รอมา ตั้งนาน นานา น่าจะสบายใจสุด นานาแหละนานาว่าไงบ้างเพราะนานาดูแบบ พี่ยุนค่ะหลังจากนี้จะมีทริปอะไรที่ แบบ รวม ครบ ทุกคน ไหมคะ อาจจะไปเที่ยวเออ เออจะมีรวม แก๊งกันครบทีมสักทีไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าจะมีแบบเมื่อไหร่

ก็ยังไม่ได้เจอกันนะคะเพราะว่าเขาบินไปต่างประเทศ คุยไลน์ แต่ก็มีการแบบ กลุ่มไลน์กลับมาปกติ

แต่ว่าด้วยสถานการณ์บางอย่างมันอาจจะมีการเข้าใจผิดกันบ้างหรืออะไร
สุดท้ายแล้วพอพอ เวลามันช่วยให้ทุกอย่างมันลงตัวแล้วก็เขาก็เข้าใจ
เรามากขึ้น พอถึงวันนั้นมันก็กลับมาดีกันได้ อืมอืมแต่ยืนยันว่าไม่มีการพูดถึงเรื่องเก่าแน่นอนหลังจากวันนั้นจบพูดว่าพูดว่าไม่มีใครอยาก
เพราะว่า ตอนนี้มัน แล้วพี่วุ้นเองก็ไม่
แบบอยากจะอธิบายใช่ไหมคะว่าแบบ มันเกิด ไม่ค่ะเราคุยกันเราคุยกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะแต่ว่าก็ ก็ไม่ มันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
เนี่ยอย่างที่บอกว่าตอนนี้มันดีแล้วก็คือแบบเราก็ไม่อยาก